ส่วนเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของแก๊งคอลเซนเตอร์
ต้องย้ำคุณผู้ชมนะคะว่าถ้ามีใครโทรมาแล้วบอกให้คุณโหลดแอปอะไร
อย่าไปโหลดเด็ดขาดนะคะหรือว่าใครส่งลิงก์แอปอะไรมาให้แปลก
อย่าไปโหลดเด็ดขาดนะคะลิงก์ลิงก์หรือว่าแอปนั้นเนี่ย ครับ
มันจะทำให้มิจฉาชีพสามารถเอาเงินออกจากบัญชี
ทำธุรกรรมแทนคุณผู้ชมได้หมดเลย ดูดเงินไปเลย ดูดเงินคุณไปเลยนะ
เขาทำแทนเราได้หมดเลยนะคะเป็นเรื่องที่คุณทิพพากรนะคะ
เป็นชาวบ้านอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีมาร้องกับสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าถูกมิจฉาชีพหลอกให้โหลดแอปนะคะสรรพากรปลอม
ให้ยกเลิกคนละครึ่งทำให้เธอสูญเงินก้อนสุดท้าย เจ็ดหมื่น บาทไป

คุณทิพากรเนี่ยเล่าว่าเมื่อวานนี้มีคนโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร
แล้วถามว่ายังสแกนคนละครึ่งอยู่หรือเปล่า
เธอก็เปิดร้านขายของชำแล้วรับสแกนด้วย
เธอก็ตอบกลับว่าไม่ได้สแกนแล้วแม่ดูแลแทนอยู่
ปลายสายถามมาว่าอยากยกเลิกคนละครึ่งไหม
ถ้าอยากยกเลิกให้แอดไลน์นี้
แล้วกดลิงก์ก็เป็นโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะคะ
เขาย้ำว่าต้องยกเลิกทางไลน์เท่านั้น

ถามไปเลยค่ะบอกว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

ปลายสายก็ยังยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงจากสรรพากร

ปรากฏว่าเธอบอกกดไปแล้วโทรศัพท์ค้างสักพักหนึ่ง
เงินเนี่ยออกจากบัญชีธนาคารสามธนาคารรวมไปกว่า เจ็ดหมื่น บาท
ตกใจมากตอนนั้นถึงรู้ว่าถูกหลอกแล้ว

สมมุติมี ห้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม เจ็ดบาทก็เอาไป ค่ะ
บาทอีกบัญชี สิบเอ็ด บาทก็เอาไป

เนี่ยค่ะเขาไปแจ้งความที่สพบ้านดุง
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าไม่ใช่มีแค่เธอคนเดียวนะคะ
มีชาวบ้านอีกหลายคนเลยถูกหลอกเหมือนกัน
รวมแล้วเป็นเงินเกือบสามล้านบาทค่ะ
เราเข้าไปแล้วเราไม่สามารถกดอะไร
ต้องยกเลิกทางไลน์เท่านั้น
จะมีลิงก์ให้ให้ทำตาม
แล้วมันก็จะขึ้น password หกตัว

พี่พี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

ก็เลยบอกไม่ใช่มิจฉาชีพเหรอ
ไม่ครับ ผมสายตรงจากกรมสรรพากรครับ

ก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเขาว่าอย่างนี้อ่า
ทางเราจะทำการตรวจสอบบัญชี
นี่ค่ะ แอบอ้างเป็นสรรพากร นะคะ ครับ อืม
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้เสียหายไปพบพนักงานสอบสวน

ตำรวจก็อายัดบัญชีแล้วก็ประสานตำรวจไซเบอร์ในการติดตามจับกลุ่มนะคะ

บัญชีเงินที่ของผู้เสียหายที่ถูกโอนไปเนี่ย
โอนไปเป็นบัญชีของวัยรุ่น
ซึ่งเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นบัญชีม้าอีกนะคะ
ทางรองผู้กำกับการสอบสวนสพบ้านดุงบอกว่า

ถ้าผู้เสียหายถูกหลอกให้โอนเงินก็ขอให้แจ้งความทันทีค่ะ ครับ
ก็ระมัดระวังค่ะมากันหลายรูปแบบเหลือเกินค่ะนะคะ
เขาเป็นมิจฉาชีพนะไม่เป็นมิตรกับเราแน่นอน